ก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นตลอดเวลามันเหมือนแบบมันมีเรื่องแบบจุกจิกมากมายเลย
แล้วก็หวังว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกคนจะอิ่ม

ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเหมือนกัน
น่าจะตื่นเต้นกว่างานนะครับ ก็ก็
ดีครับก็ดีใจที่มิวแฮปปี้กับงาน
เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตามความฝันของเราทั้งคู่ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องบางอย่างที่มันฝันคนละอย่างกัน
เราต้องมาจูนกันตรงกลาง เพื่อให้แบบเป็นฝันของเราทั้งคู่

ธีม หลักๆแล้วเลยคือเราอะชอบความที่แบบ ดูคลาสสิก ค่ะก็เลย
ก็เลยเหมือนแบบตั้งเป้าเลยว่าแบบให้มูธมันออกมาแบบคลาสสิก
แล้วก็แบบดูอีกสิบปีมาดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้

ก็
จริงหลังจากพิธีวันนั้นมาก็รู้สึกเหมือนแต่งกันแล้วนะ
ใช่ค่ะเราก็ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน
แล้วก็วันนั้นเสร็จก็คือได้ย้ายเข้าไปอยู่ทางบ้านคุณเซนแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกมัน ต่างไปจากเดิมไหม ก็ ตอนแรกเราก็ลุ้น
ลุ้นนะคะว่าพอแบบไปอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เราจะมีเรื่องอะไรที่มันจะต้องจุกจิกแล้วจะต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรากฏว่านี่เราอยู่ด้วยกันมา สองอาทิตย์
ทิตย์ได้ สองอาทิตย์ รู้สึกยังไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนเลย รู้สึก ใช่
รู้สึกว่ายังคือปรับอาจจะมีบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าที่แบบรู้สึกแบบเป็นปัญหาใหญ่เรายังไม่มีนะพี่เซนมีป่ะ

วันนั้นวันนั้นไหนลองเล่าสิคะ ต้อง
ปอกผลไม้ก็ก็ปอกได้หลายอย่างแล้วครับสาลี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ได้ครับ ก็ดีครับเขาก็ตั้งใจบางทีแบบเช้าแล้วผมต้องออกไปทำงานอะไรเงี้ยก็ยัง
เขาก็ง่วงแต่เขาก็พยายามลุกขึ้นมาแบบ ลวกไข่ให้ปิ้งขนมปังให้
ก็ยังเป็นเมนูที่แบบง่ายอยู่

เรายังไม่ได้ plan เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับก็
น่าจะแบบอีกสักพักเลยอาจจะแบบเป็นช่วงช่วงหลังของปีเลยอะค่ะ
เพราะว่าเหมือนแบบต้นปีนี้เดี๋ยวละครมิวก็จะเปิดกล้องแล้ว
ก็จะต้องรีบถ่ายละคร

คือ ผมว่าผมโชคดีตรงมิวเขาเป็นคนค่อนข้างธรรมชาติอยู่แล้วครับ
แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเขาก็จะง่าย
เราก็เราก็จะไม่รู้สึกว่าเราต้องปรับอะไรเยอะ
ก็ตอนแรกก็ห่วงเหมือนกันเหมือนที่มิวบอกว่า
ถ้านอนตื่นเช้ามาเจออีกคนนึงด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
จะอึดอัดไหมแต่ก็ก็ไม่ครับมิวเขา

มีความสุขมากเลยใช่ไหม
ดีครับ มีคำสัญญา
ก็มีไหมอะ
ผมว่าชีวิตคู่มันก็คงต้องอยู่แบบ
ปรับตัวแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันเยอะ
คิดว่ามันก็คงไม่ได้สวยงามหวานชื่นตลอดเวลา
แต่ว่าก็มีรู้จักอดทนให้อภัยกันอะไรอย่างนี้

ดี ค่ะ

มิวว่าหลักๆแล้วคือความอดทนแล้วก็ความเข้าใจกันค่ะ
เพราะว่าคือเรามาจากคนละพ่อแม่
เราก็เพิ่งมารู้จักกันสองปีอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างมากที่เราต้องทำความเข้าใจกัน
กับความเป็นตัวตนของเขากับไลฟ์สไตล์ของเขา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจกันมาก

มันก็คงอย่างที่พี่เซนบอกมันคงไม่
ได้แบบว่าสวยหวานฉ่ำเหมือนวันนี้ทุก

อะไร ก็

อย่างที่เมื่อกี้พูดไปนะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่ามิวเขาเป็นคนที่น่ารักจิตใจดีมาก
แล้วมันทำให้ชีวิตชีวิตเราถ้าจะมีคู่ชีวิตสักหนึ่งคน
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าได้ผู้หญิงอย่างนี้มาเป็นแม่ของลูกเรา
ลูกเราก็จะเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดีไม่ต้องไม่มีความกังวลนะครับ

ยังมีละครยังมีงานที่ต้องจัดการอยู่ค่ะ
จริงผมอยากมีแล้วแต่ว่ามิวเขายังรักในสิ่งที่เขาทำอยู่

เราก็อยากให้เขาได้ทำเต็มที่ในสิ่งที่เขาอยากจะทำก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องมีลูกมีอะไรก็ค่อยว่ากัน

คือผมรู้สึกได้ว่าอย่างเวลาเขาไปทำงาน
เวลาเป็นอย่างนี้ผมรู้สึกว่าเขามีความสุขกับมัน
ให้การแต่งงานหรือชีวิตส่วนตัวของเรามันไปกระทบกับงานเขา

ว่าแบบเราก็ยังคงอยากจะทำงานต่อไปนะ
ถึงแม้ว่าแบบแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราไม่อยากให้แบบการแต่งงานแล้ว
เป็นการหยุดงานของเราไปเลยอะไรอย่างนี้

ทำต่อไป แล้วมิวมองว่าแบบพอเราแต่งงานแล้วเรื่องกระแสความนิยมต่างๆพอมันสถานะมันเปลี่ยนไปเรามองเรื่องการ งานในวงการอะไรอย่างเงี้ยยังไงจะเปลี่ยนแปลง
ก็คงจะเป็นงานที่เติบโตขึ้นสถานะในในวงการ

แต่ก็เชื่อว่ามันยังมีช่องทางของมันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่นะโมว่าไม่กระทบค่ะ
คือส่วนส่วนงานก็คือส่วนงานพอเราเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย

คือคนดูเขาก็จะต้องอินกับ
กับเนื้อเรื่องตามเส้นเรื่องของอันนั้นนะคะ

แต่มิวก็พอประมาณอยู่แล้วค่ะ
ถึงว่าก่อนหน้านี้มันก็จะค่อนข้างจะดูแล
ในส่วนแบบเรื่องตรงนี้ได้ดีอยู่แล้วค่ะ
ใช่มิวมี limit ตั้งแต่ก่อนแต่งงานอีก
หลังจากนี้ต้องลากไปขออนุญาตไหมครับ ไม่ต้องขนาดนั้น

ก็ก็มิวว่ามิวก็

มิวว่ามิวสามารถตัดสินใจได้ว่าอันไหนที่มันเกิน limit

แล้วอย่างโมก็มีแม่ที่ไปช่วยดูลิมิตให้อีกคนนึงค่ะ
เชื่อใจได้ค่ะ

รับงานน้อยลงไหมเพราะว่าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
คงไม่ได้ถึงกับแบบว่าจำกัดงานให้มันน้อยลงอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราน่าจะเลือกงานที่เราแบบมีความตื่นเต้นที่จะทำมากขึ้น
งานไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบตื่นเต้นอยากจะทำ

ว่ามันจะเยอะหรือจะน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้างานไหนที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้ตื่นเต้นกับมันอะไรอย่างเงี้ย

คือเขาเป็นคนกินง่ายนอนง่ายก็
ก็จะไม่ได้กังวลเรื่องนี้มากเท่าไหร่ครับ
ก็พยายามจะหาเวลาที่จะใช้เวลาด้วยกัน

ก็ก็คงต้องพยายาม ทูนกันเรื่องเวลาว่าตรงไหนตรงไหน
พอจะ manage ให้มันมีเวลาคู่กันได้เยอะ
ค่ะก็เรื่องเวลาก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบ
เราจะต้อง manage มากขึ้นในการทำงาน
เพราะว่าพี่เซนจะว่างเสาร์อาทิตย์
แล้วคิวละครมิวเนี่ยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะขอเขาว่าแบบขอเว้นวันเสาร์ให้มิววันหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ
ก็พอสมควรค่ะก็ก็ ให้เขาเรียก
ตามขนบธรรมเนียมตามความเหมาะ

ไม่ทราบเหมือนกันนะเป็นแหวนคุณแม่อะไรอย่างนี้

เรายัง ชุลมุนเรื่องงานเรื่องอะไรอยู่นะครับแต่ว่ามีดูดูเลิกเลิกดูจังหวะไว้เหมือนกันครับก็คงหลังจากนี้ ยัง

เปลี่ยน
ก็จะเปลี่ยนนามสกุลค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นนางสาว
นี่ยังไม่ได้แบบคุยเรื่อง detail อะไรพวกนี้เลยแต่ว่ามิวว่ามิวก็ยังอยากเป็นนางสาวอยู่นะ
จะเปลี่ยนนามสกุล

เดี๋ยวยังไม่แน่ใจใช่ไหม ค่ะ พี่มิวอยากจะบอกความในใจอะไรกับพี่เซนต์ไหมคะ ก็
วันช่วงนี้แล้วช่วงแบบแต่งงานอะไรอย่างนี้.
เหมือนเป็นช่วงที่เราแบบได้เริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริงแล้วค่ะ
ก็วันนี้เป็นยังไงวันข้างหน้าเราก็จะยิ้มจะมีความสุขให้ได้หรือมากขึ้นกว่าวันนี้
แล้วก็ชีวิตคู่เราก็จะมีความเข้าใจอดทนแล้วก็ให้อภัยให้มากที่สุด
มองหน้าพี่มิวค่ะ มีอะไรจะบอกพี่มิวไหมคะ ครับ ก็
ดีใจครับดีใจที่มิวคือผมว่าสำหรับเขาผลกระทบกับการงานเขา
ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมีจังหวะมีอะไรของมันอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็ยอมที่จะมาเริ่มต้นชีวิตกับเรา
ผมก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณที่มิวมิวเข้าใจและมิวปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ
ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันที่แบบ
ปล่อยให้ให้แบบ relationship ความความสัมพันธ์ของคนสองคนมันเป็นธรรมชาติที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ก็รับปากกับคุณพ่อคุณแม่กับครอบครัวจิรายั่งยืนนะครับ
ว่าก็จะตั้งใจดูแลมิวแล้วก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นแข็งแรง ให้ดีที่สุดครับก็
อย่างที่มิวบอกเหมือนกันก็จะเข้าใจอดทนแล้วก็ให้อภัยกันเยอะ

ยืนถ่ายรูปเลย ยืน
มิวต้องบอกพี่เจนเออมันถ่ายปก อะไรนะเหมือน

เอ่อกล้องหลังครับ
เดี๋ยวนะมิวหอมเลยหอมหอมเจ้าบ่าวหน่อยได้ไหม

ทีละคน
ทีละครั้งทีละครั้ง